เมื่อวานนี้เรื่องข่าวมันเป็นวันแห่งการลงทะเบียนฉีดวัคซีน

เมื่อวานคึกคักมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีช่องทางให้เลือกหลากหลาย
อย่างเฉพาะกรุงเทพเองเนี่ยสามช่องทางใช่ไหมคะเบ็ดเสร็จแล้ว
คนมาลงทะเบียนพร้อมที่จะฉีดวัคซีนหนึ่งล้านสองแสนคน
ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขประชากรในกรุงเทพนะคะเอาประชากรแฝง
แล้วก็คนที่เป็นพื้นที่ดั้งเดิมเนี่ยประมาณหกล้านคนนะคะก็ลงทะเบียนไปถือว่าเยอะนะคะ
ได้รวบรวมกันแล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ
คือเราเนี่ยมีสมาร์ทโฟนใช้เราอยู่ในเมือง
หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้
แต่คนที่เขาอยู่บนเขาบนดอยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาก็ต้องการที่จะฉีดวัคซีนเหมือนกัน
แล้วทำยังไงคนต้องขึ้นไปดิ
คนที่ต้องไปขึ้นไปอธิบายเขาขึ้นไปบอกเขาว่า
สถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง
แล้วเขาบอกเลยนะมาฉีดสิ
ฉีดนะเอาไปเลยสัปดาห์ละตัววัวน่ะวัวเป็นอะเชิญชม
ครับ อยู่แห่งหนใดเราก็จะไปตามหาคุณนะคะ
ประชาชนของเรา ตอนนี้เราจะไปตามหาประชาชนอายุ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี แล้วก็ผู้สูงอายุคง

นี่เป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปางหินฝน

ขับรถกระบะไปตามไหล่เขาแบบนี้ขลุขระขลุขระนะ
ไม่รู้ว่ากว่าจะไปถึงที่เนี่ยตับไตไส้พุงจะเป็นยังไง
ไปตามหาชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวเขานะฮะออกไปทำไร่อยู่นู้นเชิงเขาสูงนู่นนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้กับชาวบ้านครับ
แล้วก็ไปอธิบายด้วยว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าในเชียงใหม่เราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
รวมถึงภาพรวมของประเทศด้วยเพื่อให้ชาวเขานะครับที่เขาอยู่บนเขาสูงนู่นน่ะ
เข้าใจในสถานการณ์ไปพร้อมๆกันแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยมาฉีดวัคซีนเข็มแรกวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับนายบุญลือธรรมนธรานุรักษ์ขอไปนะครับธรรมธรานุรักษ์
ในอำเภอแม่แจ่มเนี่ยท่านประกาศแจกวัวฮะ
บอกว่าถ้าใครมาฉีดวัคซีนนะแจกเลยสัปดาห์ละหนึ่งตัวนะครับ
หลังจากฉีดวัคซีนเข็มแรกวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
โดยจะนำรายชื่อคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย มาจับสลากหาผู้โชคดี
แจกไปเลยจ้าแจกบัวให้กับชาวบ้านครับ
ก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนมารับการฉีดวัคซีน
ประสงค์เป้าหมายของประเทศคือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่